มีแต่ว่าก็คือเป็นคนที่นับถือกันอะไรอย่างเงี้ย

มึงมันตัวสวยอะไรอย่างนี้
มันก็จะเจ็บทิ้มแทงมาในใจเราว่า

เราต้องใช้เขาให้ได้อย่าให้เขาดูถูกเรา
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสูตรใหม่เพิ่มพลังซักสองเท่า

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศ

สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ช่วงนี้ก็โอ้โหรถราติดกันเหลือเกิน
อยู่บ้านดีกว่านะครับเย็นแบบนี้
พร้อมหน้าพร้อมตาดูรายการของเรา
ได้สาระดีได้ฟังเพลงเพราะ

ประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเรา

บางคนนี่บอกโอ้โหสิบเพลงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ

บางคนสี่หมื่นนี่ก็ได้ไปสี่หมื่นบางคนตั้งเป้าไว้สองแสนก็ได้ไปตามเป้า
หรือบางคนมาแล้วผิดหวังแต่ว่าก็ได้กำลังใจกลับไปอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ

ครั้งที่แล้วเราพบกับเธอแล้วนะคะคุณนุ้ยนะคะ
คุณผู้หญิงคนหนึ่งเลยที่เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงวัยกลางคน
ที่มีหัวใจแข็งแกร่งมากเพราะว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเรียกได้ว่าหลายปากหลายท้องเหลือเกินค่ะ
นอกจากหลายคนแล้วนะคะนี่ก็อีลุงตุงนังเลยค่ะ
เรียกว่างูกินหางก็ว่าได้ค่ะ
ชื่อนัทรดานามสกุลรวมศิลป์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนุ้ยอายุ สี่สิบ ปีค่ะ มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นปิดร้านประมาณเที่ยงคืนค่ะ ลูกค้าน้อยอะค่ะ ขายไม่ค่อยดี
ครอบครัวเราอยู่กันทั้งหมดแปดคนค่ะ ก็คือมีแฟนมีหนูแล้วก็ลูกสาวของหนูก็คือลูกติดหนู
แล้วก็ลูกติดแฟนสามคน แล้วก็มามีด้วยกันอีกหนึ่งคนลูกทั้งหมดเป็นห้าคน
มีย่าก็คือแม่แฟนค่ะก็อายุเยอะแล้วหลงลืม
ทุกวันนี้นะคะลงทุนขายของต่อวันต้องใช้ทุนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
ถ้าวันหนึ่งขายได้น้อยกว่า สามพัน ก็ถือว่าอยู่ไม่ได้ลำบาก
เงินที่จะใช้จะกินจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่มันไม่พอก็เลยต้องกู้เป็นหนี้นอกระบบ
ช่วงล่าสุดก็คือกู้มาเจ้าละสองหมื่น สองหมื่นก็ต้องผ่อนเขาทุกวัน
อย่างตกเย็นอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเก็บแล้วถ้ายังไม่มีให้เขาก็
เขาก็บอกไม่เป็นไรแต่ว่าเขาจะมาอีกรอบนึงก็ต้องให้เขาอยู่ดีเก็บให้เขาอยู่ดี
เว้นก็ไม่เกินวันสองวันจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบเจ้าหนึ่งแล้วก็ห้าร้อยบาทเจ้าหนึ่งค่ะ
ตัวเราเองไม่ขอที่จะร่ำรวยไม่ขอที่จะมีอะไรมากมาย
แต่ว่าอยากให้หนี้มันหมดไป อยากแค่ให้หนี้หมดไปเท่านั้น
เชิญครับนี่ครับ
สวัสดีครับคุณนุ้ย

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตกับคุณนุ้ย

มีนะคะคุณรวยสวัสดีนะคะ
และ ลูกๆนะครับ ลูกสาวคนโตนะคะ

น้องเพชรใช่ไหมครับพี่เป๊กขอโทษลูก
ลูกสาวคนที่สามน้องแพลวนะคะ
ลูกสาวคนที่สี่

ขาดคุณย่าคุณย่ามาไม่ไหว
ที่ดูในภาพชีวิตเมื่อสักครู่นี้นะคะ

พอปิดร้านเนี่ยปิดร้านกี่โมงพี่นุ้ย

แล้วเด็กยังไงเพราะว่าต้องเก็บโต๊ะที่ลูกค้ากิน

ตรงที่ปูผ้านอนเนี่ยจะนอนด้านนอกได้ไม่ครบคนหรอก

แล้วจะมีห้องที่มีแบบเก็บของเก็บอะไรอะ
นั่นแหละให้เด็กวันที่จะต้องไปโรงเรียนนะ

ข้างในนี่แทบจะแบบเวลาจะเดินเข้าไปหยิบของนี่

จำกัดใช่ค่ะ เรียกว่าเป็นทั้งร้าน
เป็นทั้งบ้านเป็นทุกอย่าง

ไปใช้รวมกับใครยังไง ใช่ค่ะมันเป็นห้องน้ำของของร้านค้า

ว่าเราต้องหิ้ว หิ้วกระป๋อง หิ้วขัน
ปกรณ์ยาสระผมแชมพูอะไรของเราใช่ค่ะ
หนุ้ยแล้วเวลาอย่างนี้ขายไม่ได้เจ้าหนี้ก็มา
ทำยังไงฮะระหว่างวัน
ระหว่างวันก็คือต้องรอให้ขายได้อย่างเดียว

มีความหวังที่ว่าเออเดี๋ยวก็ขายได้

การที่เราจะต้องโทรไปหยิบยืมเงินใครเนี่ยเอ่ยปากกับเขาว่ายังไงบ้าง
ก็พูดไปตรงบางทีโทรไปหาพี่ชายไงค่ะ

บอกหนึ่งทำอะไรอยู่ เออ
พอเออพอมันเอออย่างนี้ค่ะจะรู้เลยว่า เป็นไง อะไรอย่างนี้
เพราะว่าบ่อยบ่อยค่ะบ่อยแล้วก็ยังไม่ได้ใช้
แล้วเคยเจอไหมครับในไลน์ที่เขาพูดแบบทำให้เราเสียความรู้สึก
มีแต่ว่าพอถึงวันที่เราคืนเขาไม่ได้จริงเนี่ยเขาจะแบบมีคำแบบ
มึงมันตัวสวยอะไรอย่างนี้ อืม
มันก็จะเจ็บทิ้มแทงมาในใจเราว่าเราจะหาวิธีไหนดี
พี่เราต้องมีหนทาง เราต้องมีหนทางนะเราต้องเราต้อง
เราต้องใช้เขาให้ได้อย่าให้เขาดูถูกเรา
หนูมีความรู้สึกว่าโชคดีนะตอนนี้แบบต้อง
ขอบคุณนะคะไทยรัฐทีวีค่ะที่มีรายการนี้ค่ะทำให้หนูได้มีความหวัง
ทำให้หนูเหมือนกับเหมือนกับได้มีหวังมาอีกครั้งนึงว่า
หนูอาจจะใช้หนี้ได้อะไรอย่างนี้
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
เอาจริงพี่นุ้ยเราอยากยืมเงินคนไหมถ้าเลือกได้
ไม่อยากเลยแม้แต่หนึ่งบาทก็ไม่อยากเคยคิดเหมือนกันว่าถ้าไม่เป็นหนี้
ในชีวิตนี้ถ้าไม่มีหนี้เลย อดข้าวก็ได้ค่ะกินข้าวกับน้ำปลาก็ได้แต่ไม่ต้องเป็นหนี้

นุ้ยเองก็มีคุณแม่นะซึ่งไม่ได้เจอกันมานานนะคะหกปีนะคุณผู้ชม
ทางรายการของเรานะคะพยายามติดต่อคุณแม่จะให้คนขับรถไปรับคุณแม่ที่ราชบุรี
แล้วก็มาเจอพี่นุ้ยที่นี่แต่เนื่องด้วยคุณแม่เองก็มีภาระที่จะต้องเลี้ยงหลานในฝั่งของลูกอีกคนนึงของคุณแม่เหมือนกัน
คุณแม่จึงไม่สามารถมาได้วันนี้สิ่งที่รายการของเราทำได้ค่ะคุณผู้ชมคือ
เราจะให้ทางทีมงานโทรไปหาคุณแม่และให้คุณนุ้ยได้คุยกับคุณแม่ ได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ขออนุญาตต่อสายไปถึงคุณแม่ของคุณนุ้ยคุณแม่ชื่ออะไรคะคุณนุ้ย

แม่ศรีจ๋านี่เป๊กกี้แล้วก็คุณป่านุ่มนะคะโทรจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะคุณแม่
อันนี้เป็นกรณีพิเศษจริงคุณแม่ไม่ได้เจอกับพี่นุ้ยมากี่ปีแล้วคุณแม่
มาณ ห้าหกปีแล้วล่ะค่ะ

โอ้ยคิดถึงมากคิดถึงลูกมา
คุณแม่งั้นหนูให้คุณแม่คุยกับพี่นุ้ยนะคะ

จ้ะเดี๋ยวคุยได้เลยพี่นุ้ยอยู่ตรงนี้จ้ะ

เออ แม่ รัก รักแม่นะ

นุ้ยไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงแม่

ทำให้ดีที่สุดทำเพื่อครอบครัวทำท
ทำให้ดีที่สุดเลยลูก

หนูอยากซื้อของทุกอย่างที่แม่ชอบกิน

คุณแม่สงสารอะไรพี่นุ้ยบ้างคะ

ทั้งห่วงทั้งคิดถึงทุกอย่าง

ยังไง แม่รักนุ้ยให้นุ้ยสู้ๆไม่

ทำอะไรไม่ต้องห่วงแม่

จริงแล้วมันไม่กี่กิโลหรอกคุณแม่
แต่ทีนี้แม่ก็มาไม่ได้

วันนี้เราจะใช้วิธีกอดกันทาง
เอางี้คุณแม่ใช้มือของคุณแม่นะ

นุ้ยเองก็มีเลือดของคุณแม่อยู่ในนี้

โอบตัวเองเหมือนกอดกันอยู่คนละฝั่ง

แล้วหลับตานะนึกถึงกันไว้นะแม่

ปีนะคุณแม่ขอให้ดวงใจทั้งคู่เชื่อมโยงและได้กลับไปพบเจอกันบ้าง
นะครับ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
คุณแม่และตอนนี้นะคะไม่ได้พี่นุ้ยคนเดียวที่อยู่กับเรานะครอบครัวทั้งหมดนะคะ
หลานก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันหมด
คุณแม่ก็ไม่ได้เจอหน้าหลานมานานมากเลยนะ
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอเลยคิดถึงหลานมาก
เบนเบนโตเป็นสาวแล้วมั้งไม่ได้เจอกันนานเลย
เบนทักคุณคุณยายหน่อยไหม

ถึง จ้า ยายคิดถึงนะเบน ยายคิดถึงเบนมาก
รักแม่เยอะๆลูกสงสารแม่เยอะๆ

เออขอให้ร้องให้ดีลูก เดี๋ยวจะตั้งใจ
เดี๋ยวจะเอาเงินไปให้เยอะเลย

โชคดีนุ้ยเออพระคุ้มครองลูกโชคดีขอให้โชคดี
คุณยาย รักษาสุขภาพนะคะ
ขอให้พระคุ้มครองนะคะ
ขอให้ครอบครัวทั้งหมดได้กลับไปพบหน้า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

พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

แต่คิดว่าน่าจะใช่เพลงที่คิดไว้

ถ้าเป็นเพลงกลับไปถามเมียของคุณสุนารีจริง
พี่หนุ้ยทำได้หรือเปล่า

คือถ้าเป็นเพลงที่คุณนุ้ยบอกเนี่ย

ค่ะทำได้ค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณนุ้ยครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้
สู้ค่ะ

แผ่นป้ายเลือกใช้ได้ตลอดทั้งการแข่งขัน

หนักแน่นนะเหมือนกับมวยที่ซ้อมมาอย่างดีฟิตเหลือเกิน

เห็นค่ะความตั้งใจตรงนั้น
และเวทีของเราต้องการคนแบบพี่นุ้ยค่ะ
คนที่พร้อมจะสู้
คนที่เห็นโอกาสแล้วพร้อมจะคว้าไว้
คนที่เขามีครอบครัวแล้วเขาอยากจะทำเพื่อครอบครัวเขาอย่างเต็มที่
พี่คือคนคนนั้นบนเวทีแห่งนี้

ทำให้เต็มที่และสู้อย่างตั้งใจที่คิดจะสู้

ขอให้โชคดีครับ กลางเลยครับ

เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลงมาครับ
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน
ถามดูให้แน่นอน
ว่าหล่อนจะยินดีไหม
วค่อยมาบอกรักฉันใหม่
ถ้าหากยังไม่แน่ใจ
กลับไปถามใหม่เธอจ้า
กลับไปถามเมียเธอดูเสียไหม
ทำไมแล้วค่อย
มาหา แม้ ท่าทางหวาดกลัวไม่กล้าฉันเองก็จนปัญญา หมดทางแก้ไข
ไปถามเมียแล้วค่อยมาเคลียร์กับฉัน ถ้าหล่อนนั้นยินดีให้เธอมีใหม่
ถ้าเธอโอเค ฉันก็ โอเคกลับไป ฉันแฟร์ไหม ถ้าเธอทำได้ ตกลง
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อนถามดูให้แน่นอนก่อนที่จะมารักลง
ค่อยมาตามรักตามส่งถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีฉันอาจโอ้

ประมาณป๑ป๒ครับ

ด้านล่างน้องน้องพลอยใช่ไหมครับ

ใช่ค่ะเขาเป็นเขาเป็นลูกของแฟนคนเดียวที่ว่า เราเคยล้างก้นให้ค่ะทันทันแบบว่าล้าง